คุณผู้ชมครับเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ไปหลอกลวงคุณครูผู้เกษียณอายุราชการนะครับ
โดยหลอกคุณครูบอกว่าผมเป็นลูกศิษย์ครูครูจำได้ไหมโอ้โหตอนนี้ผมจบการศึกษา
ผมได้ดิบได้ดีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลบรามานะครับ

ครูเคยสัญญาว่าถ้าผมบวชครูจะช่วยงานบุญคุณครูแต่ละคนก็เชื่อ
แล้วก็ให้เงินเป็นหมื่นเลยนะในการร่วมทำบุญ
เงินสดติดตัวครูไม่พอสุดท้ายก็เอาไปหมดเลยนะคะ

เพราะว่าตำรวจได้ออกหมายจับผู้ที่ก่อเหตุแล้ว
ก็คือนายชุติศรจันกลัดหรือว่าเต้ย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เกาะติดคดีนี้อย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
เราเดินทางไปที่ซอยเอกชัย๑๑๒
แขวงบางบอนเหนือเขตบางบอนกรุงเทพมนคร หลังมีข้อมูลว่าผู้ชายที่ไปหลอกลวง
คุณครูผู้เกษียณอายุราชการว่าเป็นสิทธิ์แล้วก็ขอเงินช่วยทำบุญช่วยในงานอุปสมบทเนี่ยนะครับ
ก็คือนายชุติศรจันกลัดหรือว่าเต้ย

แล้วก็ทีมข่าวของเรานำรูปของนายเต้ยไปให้ชาวบ้านดู

แต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้ว
ที่ผ่านมานายเต้ยก็เคยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้กับครอบครัวจริง
โดยพ่อของนายเต้ยมีอาชีพขับรถแท็กซี่

ใส่ชุดพนักงานของบริษัทอะไรก็ไม่รู้สักอย่างเนี่ยนะครับ
เพิ่งรู้ว่าเขาไปตระเวนหลอกเงินคนอื่น
เพื่อนบ้านรู้ก็บอกว่าตกใจเหมือนกัน
เพราะก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าญาติของนายเต้ยก็ดูมีฐานะนะ
แล้วก็อาศัยอยู่ในซอยนี้เช่นกัน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ต่อนะครับ
ไปสอบถามชาวบ้านท่านอื่น
ก็ทราบว่าที่ผ่านมานายเต้ยชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง

แล้วก็มาแต่งกายเป็นผู้ชายประมาณได้สองปี
ทีมข่าวของเราเดินทางไปสอบถามญาติของนายเต้ย
ตามที่ชาวบ้านบอกว่าคนนั้นเป็นญาติในเต้ย

แค่รู้จักและเคยเห็นนายเต้ยตั้งแต่เด็กเท่านั้น
ไม่รู้ว่าปัจจุบันนายเต้ยไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ส่วนพ่อและแม่ของนายเต้ยก็เคยรู้จักกัน
เคยเห็นหน้าค่าตากันแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในซอยแล้วนะครับ
ด้านของคดีนั้นพันธ์ตำรวจเอกอนุรักษ์ยศประสิทธิ์

ก็บอกว่าตำรวจได้ออกหมายจับนายเต้ยแล้ว
ในข้อหาช่อกงแสดงตัวเป็นบุคคล

โทษจำคุก ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท

ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี

อันนี้เป็นภาพของนายเต้ยที่ไปหลอกคุณยายประนอม
คุณยายประนอมเป็นเพื่อนบ้านของคุณครูนรงค์
คุณครูนรงก็ถูกหลอกถูกนายเต้ยหลอกนะ
ถูกนายเต้ยหลอกว่าเป็นลูกศิษย์ของครูนรงค์
แล้วก็คุณอาลงก็ควักเงินให้ไปหมื่นบาทเลย

ส่วนคุณยายประนอมก็ถูกหลอกเหมือนกัน
ในฐานะเพื่อนบ้านถูกหลอกพ่วงไปด้วยฮะ
วักเงินให้ไปอีก ห้าพัน บาทนะครับ
นี่คือเขาก่อเหตุนี่คือจะเลือกเป็นคุณครูที่เกษียณอายุราชการ
งั้นก็ผู้สูงอายุบ้างนะคะ